อย่างพี่อ้ำพัชราภาเองเราทราบกันดีอยู่แล้ว
บอกเลยว่าตัวนั้นชนะเลิศแทบทุกอย่าง
มาเริ่มต้นดูกันที่สินค้าแรกเลยค่ะคุณผู้ชม

พี่อ้ำเนี่ยก็เข้าไปช่วยถ่ายรูปโปรโมทให้
ซึ่งพี่อ้ำก็น่ารักน่ารักนะช่วยเป็นนางแบบถ่ายให้แต่งตัวหวานทำหน้าหวานนั่งอยู่ข้างๆถุงข้าวสารนี่แหละ
ซึ่งก็มีภาพที่พี่เอโชว์หราอยู่หน้าถุงแบบนี้นะคะและต้องบอกว่ารูปนี้แหละที่พี่เอเขาเอาไปโพสต์แล้วโพสต์อีกโปรโมทแล้วโปรโมทอีกจนขายดิบขายดี
พี่อ้ำก็เลยถามแบบเชอรี่ถามเลยเข้าไปคอมเมนต์ว่าหืมรูปเดียวใช้คุ้มเลยนะ จ่ายเงินมาเออนางก็ แซว ขำๆกัน เออ เออ เออ เอโอเคอ้ำโอเคป่ะ เออ เออเมื่อสักครู่เห็นแวบๆเขาขายอะไรอีกอะ นี่อีกอย่างหนึ่งตามมาติดๆเลยอย่างที่บอก
อันนี้เป็นธุรกิจของน้องรักในวงการหนึ่งคนนะคะสำหรับเป็นธุรกิจของน้องคิมคิมเบอร์รี่

อ้ำก็ใจดีใจดีนะปกติจะกินไปเลยก็ได้

ท่าช่วยน้องขายไส้กรอกนะคือท่าเป๊ะอย่างกับขึ้นปกนิตยสารเออเด่นทั้งคนเด่นทั้งไส้กรอกค่ะ
จมไม่หายไม่ตายไส้กรอก
มีกิมมิกทุกอย่างรูปนี้สิบสิบสิบได้มากแม่
เพราะว่าคอเว้าตรงกลางมันมาตรงที่จานไส้กรอกพอดี
พี่แจ๊คมีให้มากกว่านี้ไหมจ๊ะ
คุณผู้ชมข้าวสารไปแล้วไส้กรอกไปแล้ว
มานี่คุณผู้ชมใครจะไปเชื่อว่าอ้ำพัชราภาจะรีวิวอันนี้ค่ะ
น้ำแดงจ้ะ เดี๋ยวอันนี้ feel แบบน้ำแดงกองถ่ายใช่ไหม เออ คุณผู้ ชม
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคุณอ้ำพัชราภาเขาตั้งใจ
ใส่เสื้อสีเหลืองกระเป๋าสีเขียวถือน้ำแดงไปเลย
บ้านเรา ใช่นะคะเรียกว่าเป็นรูปไฟจราจรไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
ถึงสีจะโดดเด่นขนาดไหนนะคะแต่บอกได้เลยว่าแม่อ้ำไม่ดรอป
หน้าบางของแม่ปากจือนี่แหละค่ะมันทรงพลังมากที่สุดนะคะ
เรียกได้ว่าแชะอะไรก็คือเอาอยู่นัมเบอร์วันจ้ะน้องจ๋า
โพสต์กับอะไรก็ดูแพงอะเนี่ยโพสต์กับน้ำแดงยังดูแพงเลยคุณ
ถ้าลองพี่แจ๊คถือน้ำแดงนะ ใช่ดิฉันก็เป็น มัดจุก ใช่เลย แล้วเราก็เออนั่นแหละเอาผ้าสามสีมามัดเลย
มีต้นไสที่ไหนไปยืนปุ๊บโอ้โหคนมาไหว้เต็มไปหมดเลย
แล้วคนมันสวยนะคุณผู้ชมนะแล้วพี่อ้ำเขามีน้ำใจกับเพื่อนในวงการ
มากเลยเนาะใครส่งอะไรมาเขาก็ยินดีถ่ายให้นะจ๊ะ